คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อนข้างแปรปรวนค่ะ

เราพบว่าจะมีลมหนาวจากจีนเนี่ยแผลลงมา

ลักษณะแบบนี้จะทำให้สภาพอากาศแปรปรวนยังไง

เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าจะเกิดฝนตกหนัก
ในตอนกลางของประเทศค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่หลังจากนั้นอุณหภูมิของประเทศไทยของเรา

ในขณะเดียวกันพื้นที่ที่ยังคงน่าเป็นห่วง

เพราะว่าสัปดาห์หน้าอาจจะมีฝนนะคะที่ตกลงมา
มากกว่าเดิมถึงสามเท่าคุณผู้ชม
เกิดจากอะไรเกิดจากที่ลมตะวันออกเนี่ย
ยังคงพัดนะคะปกคลุมอย่างต่อเนื่อง

ปกคลุมทั้งทะเลอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน
ลักษณะแบบนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องภาคใต้
ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกมากเป็นพิเศษค่ะ